ก่อนจะพูดถึงการประชุมเอเป็กนะคะขอย้อนไปนิดเดียวคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
ช่วง สิบ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ มีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
ที่กรุงพนมเปนที่ประเทศกัมพูชานะคะซึ่งแน่นอนพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีก็ไปร่วมประชุมด้วยแล้วก็จะเห็นภาพการพูดคุยอย่างใกล้ชิด
กับสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ครับ
มีภาพกอดกันอย่างเงี้ยนะคะภาพเนี้ยค่ะ ปรากฏว่าวันนี้
สมเด็จฮุนเซ็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาท่านประกาศว่าท่านติดโควิดสิบเก้า
ดังนั้นคนก็เลยเป็นห่วงท่านนายกของไทยว่าเอ๊ะแบบนี้ท่านจะเสี่ยงไหม
แล้วท่านก็ต้องมาร่วมประชุมเอเปกนี่คือภาพที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้
ท่านก็ใส่หน้ากากอนามัยบอกขอเว้นระยะห่างจากนักข่าวนะ
แต่ยืนยันว่าการประชุมเอเปกอย่างนี้ค่ะก็จะต้องมีการตรวจโควิด สิบเก้า กันก่อน
คือทีนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่า
สมเด็จฮุนเซนท่านก็จะไม่มาร่วมประชุมเอเป็กแล้วนะ
ไม่มีการส่งผู้แทนมาเพราะนี่เป็นการเชิญระดับผู้นำเท่านั้น
ส่วนท่านพลเอกประยุทธ์เอง
พอกลับมาจากกัมพูชาแล้วเนี่ยก็ตรวจนะคะตรวจโควิดสิบเก้า
เมื่อคืนก็ตรวจอีกนะคะยังปกติอยู่
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงการประชุมเอเป็กเขาตรวจกันอยู่แล้วอะค่ะ
ก่อนประชุมก็ระวังไม่มีใครอยากจะติดอยู่แล้ว
ด้วยอะไรด้วยนะเจ้าที่ตรวจ แล้ววันไหนที่ไปไปงานพิเศษต่าง

ไม่ใช่ส่งใครมาคือตามกติกาเขาตามกติกา ต้องเป็นตัวผู้นำจริงๆ
เส้นทางหลักที่จะใช้สัญจรจะมีสองเส้นทางนะคะ
ถนนรัชดาพิเศษตั้งแต่แยกอโศกมนตรียาวไปถึงแยกพระรามสี่
และถนนดวงพิทักษ์ที่วิ่งคู่ขนานกับแนวสวนเบนจกิติ
จะปิดไม่ให้รถสัญจรตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อม
แล้วก็ไปถามผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชน
วันนี้มีตำรวจควบคุมฝูงชนมายืนประจำการที่ถนนทั้งสองเส้นนะคะ
โดยเฉพาะถนนรัชดาพิเศษมุ่งหน้าไปศูนย์ประชุม
ก็มีการตั้งจุดตรวจเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่แยกอโศก
ประชาชนพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่เส้นทางตรงนั้นก็บอกกับทีมข่าวว่า
ก็ต้องเลี่ยงอะนะคะเข้าทางซอยไผ่สิงโตแทนทางเส้นพระรามสี่
พอปิดถนนเนี่ยคนก็อาจจะต้องอ้อมหน่อย
ก็เป็นการมีการหยุดงานกันอยู่แล้วอะเนาะ ช่วงนี้ก็ประกาศให้หยุดงานครับ
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของอยู่อะค่ะเขาก็อาจจะต้องเลี่ยง
ก็ปกติค่ะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนพี่ไม่ได้มาหลายคนเดี๋ยว
เพราะว่าเดินจากแยกอโศกมาก็ไม่ไกล

ที่เข้าท้ายซอยเอาค่ะ
ซอยสิบหก ก็ได้อยู่ค่ะ

ใครที่อยู่ถนนตรงนั้นนะคะ

ก็อาจจะต้องไปลงทะเบียนใช่ไหมคะ
ไปลงทะเบียนไปมีใบบัตรผ่านอะไรแบบนี้
บางคนก็ไปไม่ทันก็อาจจะต้องเลี่ยงเส้นทางเอา

ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้าวันถัดไป

ความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่คัดค้านตอนบ่าย

รวมตัวกันรถสำล้อยี่สิบกว่าคัน

หยุดสร้างภาพหยุดทุนผูกขาด
ลักษณะแบบนี้ก็ตระเวนไป
ก็ไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นนะคะ